กรณีที่ครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
สารภาพว่าโพสต์คลิปมีเพศสัมพันธ์ในทวิตเตอร์
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่นิติกรครุสภาได้ลงพื้นที่สืบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
เพื่อนำเสนอบอร์ดครุสภาก่อนที่จะลงมติ
ส่งเรื่องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการต่อไป
อำนาจหน้าที่การควบคุมเรื่องจัญญบันครู
หลังจากที่นายสารสมีภัยครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
รับสารภาพว่าโพสต์คลิปมีเพศสัมพันธ์ในทวิตเตอร์
ให้กรรมการมาตรฐานวิชาชีพหรือว่ากมวพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
หากพบว่าได้ทำความผิดจริงแล้วก็จะเสนอเพิกถอนใบอนุญาตต่อไป
ล่าสุดขณะนี้ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาได้ดำเนินการเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คือมอบให้เจ้าหน้าที่นิติกรคุรุษภาลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้อง
เช่นครูนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน
จากนั้นก็จะนำเสนอต่อบอร์ดครุสภาเพื่อประชุมลงมติ
และเสนอต่อไปยังพลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งเป็นประธานบอร์ดครุสภาเพื่อลงนามออกคำสั่ง
กรณีหากพบว่ามีความผิดจริงขณะเดียวกันก็ต้องนำข้อเท็จจริง
การสอบสวนทางวินัยจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มาประกอบการวินิจฉัยในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
เพื่อพิจารณาว่าจะสั่งพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูหรือไม่นะครับ